พาคุณผู้ชมไปที่สิงคโปร์นะครับนวัตกรรมใหม่ของรถยนต์
รวมทั้งราคาของรถที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ
มีการนำรถเหตุผลเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ผู้จัดงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ที่สิงคโปร์นั้น
กันว่าจะมีคนเข้าไปชมงานจำนวนมากรวมทั้งเป็นการกระตุ้นยอดขายของรถยนต์ได้ครับ
งานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ที่สิงคโปร์เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้ครับ
ซึ่งงานครั้งนี้ก็จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากงานครั้งที่ผ่านมา
ในฐานะประธานสมาคมผู้ค้ารถยนต์สิงคโปร์และผู้จัดงานนี้ก็คาดหวังว่า
จะมีประชาชนสนใจร่วมงานจำนวนมาก
เนื่องจากว่าภายในงานนั้นจะมีการจัดแสดงนวัตกรรมรถยนต์รุ่นใหม่
ให้ส่วนลดแล้วก็มีการจัดโปรโมชั่น
มีบรรยายงานจากสื่อท้องถิ่นว่าภายในงานนี้จะมีรถยนต์รุ่นใหม่
จากค่ายยานยนต์ต่างมากถึง สิบหก รุ่น
พร้อมทั้งราคาพิเศษที่ถูกกว่าท้องตลาดนะครับ
โดยปีที่ผ่านมาหากซื้อรถในงานนี้
ช่วยประหยัดเงินได้มากถึง ห้าพัน ถึง หกพัน ดอลลาร์สิงคโปร์
หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
คิดจากอัตราแลกเปลี่ยน ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ
เพราะว่าเมื่อไปเทียบกับราคารถยนต์หลังจบงานค่อนข้างจะสูงขึ้นทีเดียว
สำหรับงานมอเตอร์โชว์ปีที่ผ่านมามีผู้เข้าชมงานประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน คน
ส่วนปีนี้นะครับงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเจ็ด ที่สิงคโปร์นั้น
จะจัดแสดงไปถึงนะครับก็คือ สิบสองถึงสิบห้า มกราคมนี้ครับ